คุณผู้ชมครับดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ภาคอีสานตอนบนหนึ่งกันบ้าง
ไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับ

การเดินทางมาครั้งนี้มาในช่วงที่อาจจะใกล้การหาเสียง

ท่านนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงเดี๋ยวฟังกันนะครับ
รวมถึงการที่จะมีคอรมอสัญจรในเดือนหน้า
ซึ่งแน่นอนเป็นช่วงที่ถูกจับตามอง
เรื่องของการเมืองเรื่องของการหาเสียงจะมีไหม
นายกรัฐมนตรียังไม่ขอตอบนะครับ
แต่ว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เป็นประธานในการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง

คืออุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูและบึงกาฬ
ซึ่งนำเสนอแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ห้า ด้าน
อาทิโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ เจ็ด
เพื่อรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัด
บริเวณอำเภอปากชมจังหวัดเลย เมืองหมื่นแขวงเวียงจันทร์นะครับ

และการแก้ปัญหาอุทกภัยเช่นโครงการศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพ
การประบายน้ำห้วยบางบาดจังหวัดบึงกาล
โดยข้อสรุปของการประชุมจะนำให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนการประชุม

เพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจถึงความก้าวหน้า

ที่จะนำไปสู่การจัดทำแผนโครงการในอนาคต

ข้าราชการระดับล่างในแต่ละกระทรวง
จำเป็นต้องสร้างความเข้าใจให้มากกว่านี้
โดยเฉพาะโครงการและนโยบายใหม่
ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพราะประชาชนยังเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้น้อยมาก
รวมถึงเรื่องของการถูกถามว่า
รัฐบาลคอรมอเดินทางมาสัญจรในช่วงนี้

นายกรัฐมนตรีว่าอย่างไรนะครับ

รัฐบาลเดินทางลงพื้นที่ในช่วงหาเสียง

หรือไม่ยังไม่ขอตอบเรื่องนี้นะครับ

ระการประชุมอื่นนั้นกระทรวงคมนาคม
เสนอร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียม
ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนของวันที่ สาม มกราคม
พันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาคงผ่านครม.แล้วฮะ

คณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองคายแล้วนะครับ
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเดินทางต่อไปยังประเทศลาว
เพื่อเข้าร่วมการประชุมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการ
ไทยลาวครั้งที่ สาม ณ นครหลวงเวียงจันทร์
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ